ตำรวจภูทรภาคสี่ก็ได้จับประธานกลุ่มพัฒนาอาชีพแห่งประเทศไทย
หลังจากที่ไปหลอกให้ประชาชนสมัครสมาชิก
โดยบอกว่าจะสามารถกู้เงินได้ หนึ่ง ล้านบาท
แต่ว่าจะต้องจ่ายค่าดำเนินการรายละ ห้าร้อย บาท
รวมแล้วก็มีผู้เสียหายไปกว่า หนึ่งแสนคน
โดยนายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์ผู้ราชการจังหวัดขอนแก่น
พร้อมด้วยตำรวจภูทรภาคสี่แล้วก็ทหาร
ก็ร่วมกันแถลงข่าวจับกลุ่มนายอินทัศน์สารพันธ์
ประธานกลุ่มพัฒนาอาชีพแห่งประเทศไทย
หรือว่าเวียงคำฟ้ากระนวลนะครับ

หลังถูกตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นจับตัวไว้ได้
ขณะที่หลบหนีหมายจับที่กรุงเทพมหานคร
นายอินทัศน์ผู้ต้องหามีพฤติการหลอกลวงประชาชนทั่วไป
ให้ไปสมัครสมาชิกกู้เงินกับชมรม
โครงการกู้เงินช่วยเหลือพิเศษ
สมาชิกหนึ่งคนจะสามารถขอกู้เงินได้จำนวน หนึ่ง ล้านบาท

ดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งระยะเวลาผ่อนชำระ สิบ ปี
ผู้ที่เข้าร่วมโครงการต้องจ่ายเงินค่าดำเนินการ

โดยอ้างว่าจะนำไปมอบให้กับในทุนเจ้าของเงินกู้ต่างประเทศ
แต่ว่าความจริงแล้วนายอินทัศน์ไม่สามารถจัดหาแหล่งเงินทุนได้
และจากการตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้สมัครพบว่า
มีอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศกว่า หนึ่งแสนคน
รวมความเสียหายกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
ขณะเดียวกันตำรวจก็เตรียมรวบรวมพยานหลักฐาน
ดำเนินคดีกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด
ส่วนทางจังหวัดขอนแก่นก็ออกหนังสือแจ้งเตือนฉบับที่
ไปยังในอำเภอทั้ง ยี่สิบหก อำเภอ
ไม่ให้ประชาชนหลงเชื่อคำกล่าวอ้าง
แล้วก็ตกเป็นเหยื่อของขบวนการเหล่านี้
พร้อมกับฝากถึงผู้ที่เคยสมัครเข้าร่วมโครงการ
ให้ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับนายอินทัศน์
เพิ่มเติมได้ที่สถานีตำรวจในพื้นที่ครับ